มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ที่คุณกำลังเล่ามาทั้งหลายทั้งปวง

ผมรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาบอกผมนี่คือ
ท้าวเวสสุวรรณครับ
เห็นหน้าเห็นตาเห็นรูปร่างลักษณะของเขาไหม

สื่อทางจิตคือเรียกว่าสภาวะรู้
แล้วเพราะอะไรท้าเวสุวรรณถึงต้องพาคุณไปดูสวรรค์และก็นรก
ตอนนั้นรู้แต่ว่าท่านให้ผมกลับมา
มาบอกว่าเวรกรรมน่ะมันมีจริง
ท่านพาผมไปเห็นอดีตชาติ
ว่าผมก่อนที่ผมจะเกิดมาเป็นชาติเนี่ย

คือไอ้ตอนที่ผมเกิดก่อนจะเกิดเกิดชาติที่แล้วเนี่ย
ที่เทวดาองค์แรกที่กายสีฟ้าเนี่ยให้ผมไปดูที่เก่าผมผมเนี่ย

ในนั้นก่อนที่จะมาเกิดเป็นในโลกมนุษย์

สิ่งหนึ่งที่มันติดตาผมมาตั้งแต่ผมจำความได้

ผมเป็นคนที่มีความจำในวัยเด็กที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนคนอื่นเขา
คือผมจำความจำตั้งแต่ยังแบบเบาะ

แล้วกระทั่งว่าผมเลี้ยงน้องผมและน้องชายผมเนี่ย

น้องอยู่ในท้องผมไปที่ไหนอะไรยังไง

สิ่งที่เขาเล่าเนี่ยคือเขาสามารถจำได้ตั้งแต่เขาแบบเบาะ

ใช่ครับเขาเป็นคนที่จำเรื่องราวในอดีตได้ดีมากๆนะครั
โดยที่โดยที่ตัวเองเนี่ยด้วยด้วยความที่เป็นน้องอะเราไม่ได้รับรู้
แต่หลังจากที่เขาพูดมาเนี่ย เราก็คุยกับแม่
เราถึงได้มีข้อมูลว่าเออเขาพูดจริงนะ

ทุกวันนี้คุณจำความความตอนเด็กคุณได้ไหม ไม่ได้ครับ

มีสิ่งหนึ่งที่ติดตาผมตั้งแต่ผมยังแบบเบาะ

เขาพาผมไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งผมเขี้ยนตีค่าธาตุบริวาร
ทั้งเมียตัวเองทั้งเมียกี่คน
จับเครียดให้หมดเลยตีหมด
ผมจำแววตาของทุกคนได้
เคี่ยนตีเขานะครับ

พื้นที่ตายมารู้ทีหลังว่าก็คือตรงกาญจนบุรี

เหตุการณ์นั้นคือสมัยสงครามเก้าทัพ
สงครามเก้าทัพสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ครับผมเป็นทหารของพ่อสุรสี

ด้วยความที่แบบว่ากรรมเก่าของผมทำกับเขามาเยอะ

ไม่ใช่ว่าเราฆ่าเขาแล้วเราจะไม่ต้องรับกรรม

เขาก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรผมอะ
ยังเอายังตามผมอีกนะยังเอาคืน

รวมทั้งคนในบ้านที่ผมตีที่ผมทำอะไรต่าง
แววตาต่างผมจำได้จน
แม้กระทั่งเจรจาผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ยังจำได้ว่า

หลังจากที่นั้นเขาให้ผมกลับมา
สิ่งที่เขาให้ผมกลับมาเนี่ยมาบอกทุกคนว่า
เวรกรรมมันมีจริงนะ สวรรค์นรกมีจริง อยากให้ สวรรค์นรกมีจริง อ่า
หลุดจากบ่วงกรรมเหล่านี้คือการให้อภัยเพราะคนเราเนี่ยสร้างเวรสร้างกรรมต่อต่อเนื่องกันมาเนี่ย ที่มันหลุดจากกันไม่ได้เนี่ย เพราะมันขาด การ ให้อภัยกัน นี่คือจุดประสงค์ที่เขาให้ผมกลับมา โกรธ แค้น
ใจไว้เลยนะ ดีสุดก็คือเป็นเจ้าชายนิทรา นะครับ หรือไม่งั้น
ก็สิ้น ใช่ครับ วันที่สามนะครับ มีคน ไม่งั้นก็เสียชีวิต
ทางโรงพยาบาลโทรบอกบอกว่า

ซึ่งคือสามารถลุกขึ้น
นั่งได้พยุงตัวเองได้มีสติได้

มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ สามวัน
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแผลที่ศีรษะ

ช่วยหันด้านข้างให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะ
ยังเห็นชัดเลย นี่นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้คือการนี่คือผ่าหรือไงฮะ
ผ่าครับนี่คือรอยผ่าตั้งแต่นี้มาคือ แผ่นเหล็กนี่ผ่าตรงนี้ผมเลย

นี่คือกระโหลกเทียมนะครับ กระโหลกเก่านี้แตกหมด ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตชี้นะ ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะบริเวณนี้นี่นะครับทั้งหมดเลยจะเห็นเป็นร่องรอยของการเย็บ
แบบเปิดเหมือนแบบเป็นเปิดมันเหมือนกับประตูอย่างนี้เลยอะ
แล้วข้างในนี้นะฮะก็จะเป็นกระโหลกเทียมทั้งหมด

แล้วฟื้นขึ้นมาสามวันที่คุณบอกคุณไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ย คือ

ผมรู้ว่าพอเข้าร่างกายแล้วรู้เลยว่าเรารอดแล้ว

รู้เลยเพราะว่าเขาให้เรารอด

เชื่อไหมครับว่าผมอยู่โรงพยาบาลแค่แปดวัน
ทั้งที่ผมเอาการโคม่าขนาดนั้น
คือร่างกายผมฟื้นตัวเร็วผิดมนุษย์

วันนี้ยังเห็นอยู่ไหม คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นคือคุณเห็นผี
หลังจากที่คุณรอดพ้นจากความตายมา
คือแบบว่าช่วงนั้นที่ผมรอดจากการตายเนี่ย

คือมันเหมือนกับว่าพอมีตัวหนึ่งเขารู้ว่าผมมองเห็นเขา
เนี่ย เขาก็จะไปบอกแล้ว
แล้วมันก็จะมาแล้ว
แล้วก็มาบอกมาขอให้ช่วยเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
มีผี แบบโอ้โหบางที เละแบบตัวนั่นน่ะก็มี
เหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุดในสิ่งที่คุณเห็นคืออะไร?

ฮะ คุณเห็นเทวดา

เพราะเขาสามารถแปลงอะไรเป็นอะไรก็ได้

ผีเนี่ยนะ ผมพูดตรงเลยคือที่ผมเห็นมา
เขาก็เป็นแค่ผีที่เรา บางทีก็ตายสภาพไหน
อยู่ในจิตอยู่ผูกพันแบบไหนก็อยู่อย่างนั้น

เขาสามารถแปลงให้เป็นน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนก็ได้
ว่าเทพนี่แหละน่ากลัวกว่าผี

กว่าจะฟื้นขึ้นมาได้กว่าจะกลับมาเดินได้

จากไม่มีกระโหลก

เดี๋ยวนะคุณคือสมองนะแค่เส้นเลือดในสมอง
เส้นเล็กนิดนึงเขาแตกเป๊ะไปเนี่ย

เขาก็จะแบบเป็นอมภาษณ์อาจจะแบบ
แต่คุณเนี่ยผ่าสมองกระโหลกไม่มี

ผมเดินคล้ายๆพี่อ่างเถิดเทิงอะ
คืองอกแงกงอกแงกอย่างนั้นอะ
คือเราเราใจเราบอกว่า เราจะยอมแพ้ไม่ได้
เราเคยเจออะไรเยอะกว่านี้แล้ว

ใจคือเขาให้โอกาสเราได้

แล้วตีสามห้านาทีทำไมจะต้องเป็นตีสามห้านาที
เพราะเหตุเกิดผมผมบ่ายสามโมงห้านาที

เพียง แต่ว่าขับ กันแค่ กลางวันกลางคืนเท่านั้นเอง นั่นคือคำตอบโอ้โห มันเหมือนหนัง
ไปเห็นมาแล้วถ้า สมมติเรื่องที่คุณเล่ามันเป็นเรื่องจริง อยากจะบอกอะไรกับคน เห็นมาแล้วครับ
คือที่ที่เขาให้ผมกลับมานะครับต้องการจะไม่ต้องการให้มาเชื่อ

ไม่ต้องการให้เชื่อว่าผมอะไรเคยเป็นอะไรมาก่อน

ทุกคนหนีเวรกรรมไม่พ้น

เพียงแต่ว่าอันไหนคุณจะต้องเสวยอะไรก่อน
ทีนี้สิ่งที่ผูกพันกัน

บางคนนี่แค่เห็นหน้าก็รู้สึกเกลียดขี้หน้า

ฉันเตือนหลายรอบแล้วเจอหน้าคน
ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตของคุณยังไง
ทุกวันนี้ผมอุทิศตนเป็นงานอาสา

ผมเป็น งานอาสาอะไรต่าง

กุศลเนี่ยหล่อเลี้ยงชีวิต

เราคิด อกุศลก็เกิดสิ่งที่ไม่ดีแล้ว นั่นแหละเป็น
คิดอะไรที่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดี

อย่าคิดร้ายหรือเลวกับใคร
เอาละครับถือว่าวันนี้เราได้รู้เรื่องราวนะฮะ

ผมไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพี่เดชาเนี่ย

หรือเป็นเพราะพี่เนี่ยเคยมีบุญมาก่อน
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าวันนี้สิ่งที่พี่ออกมาพูดเนี่ย

คนร่างฟ้านั่นคือใครเทวดาร่างฟ้าฟ้า
ผมมารู้ว่าท่านเป็นยักษ์อีกตนหนึ่ง
นั่นคือสารเจ้าพ่อ

จริงแล้วท่านคือท้าวิรุณหกราช

ที่วัดจีนก็จะมีสี่องค์อยู่หน้าวัด

จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวพุทธรส
ท้าววิรุณปักคณคราช
ท้าววิรุณหกราชคือเทพทั้งสี่
ท้าวท้าวิทนหกราชที่ท่านมาช่วยผมเนี่ย

โอเคอย่าไปพูด ตัวเธอ แต่ว่า ท่าน
ก็บอกว่าผมเป็นเป็นคนที่ลูกหลานของท่าน

ท่านผู้ชมฮะเรื่องทั้งหมดคุณจะเชื่อก็ได้

แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นฮะ

ก่อนที่จะมาพูดกรุณาบอกตัวเองก่อน
มนุษย์ที่ดีคือการสอนตัวเองแล้วค่อยสอนคนอื่น

ขอบคุณครับ ครับผม
ช่วงหน้าครับของดีทีเด็ดอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นเขาไปหาวัตถุมงคลกันฮะ